มาดูเรื่องนี้ฮะกลายเป็นเรื่องโอละพ่อไปซะแล้วนะครับ
กรณีที่สาวกรสินแจ้งความว่าถูกขโมยขโจรขึ้นบ้าน
่องขึ้นบ้านขณะที่เธอนอนหลับอยู่
แล้วก็ชิงทรัพย์ไปสี่หมื่นบาทนะครับ
ที่แท้เรื่องนี้เป็นอย่างไรมาติดตามกันนะครับ
จากกรณีที่สาวกรสินวัยสามสิบปี
เธอบอกว่าเธอนอนพักผ่อนอยู่ข้างบ้านเพียงลำพัง
แบบเมื่อกี้นี้นอนบนเปรย์นะฮะ ใช่ครับ ทำให้ดูเลยนะ
และอยู่คนร้ายก็ปีนกำแพงข้างบ้านซึ่งสูงกว่าสองเมตร
ย่องเบามาใช้ปืนจี้ชิงทรัพย์มูลค่ากว่า สี่หมื่น บาทไป

กแล้วคนร้ายพอได้เงินไปก็วิ่งหนีเข้าป่านะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหนองกบตำบลโคกเครือ
อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสิน
ล่าสุดวันนี้ตำรวจสพนกรุงศรี
ได้เรียกนางสาวปียนุษย์สุภาพสุนทรพร้อมกับสามี
คือนายประยูนศรีบุญหุ่งมาสอบปากคำอีกครั้ง
เพราะก่อนหน้านี้คุณคือตำรวจก็พยายามที่จับพิรุษนะ
จับพิรุษของการให้การของผู้หญิงคนนี้นะครับ
ก็ยังไม่เชื่อเต็มประดาว่าผู้หญิงคนนี้จะถูกจี้
แล้วก็ถูกคนร้ายปล้นเอาทรัพย์สินไปนะครับ
ตำรวจสามารถไขข้อพิรุษที่ไปพบในที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ประกอบกับการที่ชาวบ้านให้การว่าเห็นนางสาวปียนุษย์เนี่ย

ซึ่งหลังจากสอบปากคำนางสาวปียนุษย์พร้อมสามีโดยละเอียด
ปรากฏว่านางสาวปียนุษย์ยอมรับสาภาพออกมาเองนะครับว่า
เรื่องราวทั้งหมดที่แจ้งตำรวจไป
เป็นการกุเรื่องขึ้นมาเพื่อจะโกหกสามี
เพราะตัวเธอเองเอาเงินไปเล่นการพนันจนหมดตัวนะครับ

จะถูกดุด่าแล้วก็ถูกทุบตีทำร้าย
โดยเธอบอกว่าเมื่อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
เธอเองไปเล่นไฮโลในหมู่บ้านแล้วครับ

และยังนำแหวนทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งวงไปจำนำ
กับเจ้ามือวงไฮโลด้วยก็ได้เงินมา สี่พัน บาท
พร้อมกับเงินอีกสองหมื่นบาทที่สามีให้มา
เธอก็เอาทั้งหมดไปเล่นพนันไฮโลจนหมดตัว
พอจะกลับบ้านก็ไม่มีเงินไปคืนสามี
บาทที่สามีให้มาจริงต้องเอาไปลงทุน
ซื้อหมูไปขายแต่ตัวเธอเอาไปเล่นไฮโลซะหมดแล้วนะครับ
กลัวว่ากลับมาแล้วสามีจะถามถึงเงินก้อนนี้

ก็เลยอาศัยช่วงที่ไม่มีใครอยู่บ้านแล้วครับ
อุบายโกหกว่าถูกโจรจี้ชิงทรัพย์
กระทั่งสามีเอาเรื่องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน

ซึ่งตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
ออกคงออกข่าวขนาดนี้ตำรวจตามมาที่บ้าน
แล้วเธอแหมก็ทำแผนให้บอกว่าเธอนอนอยู่บนเปรย์
แล้วก็โจรมันย่องมาจี้เธออะไรแบบนี้นะฮะ

ซึ่งตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานางสาวปียนุษย์นะครับ

หรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ